มาดูเรื่องแปลกที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะคะเจ้าของฟาร์มไก่ค่ะ
เขาบอกว่าขังลูกไก่ไว้วันดีคืนดีลูกไก่หายไปสี่ตัวบ้างสองตัวบ้าง
ก็เลยตัดสินใจไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดเลยนะคะกะว่าจะจับหัวขโมย
แต่สิ่งที่เจอคือเนี่ยค่ะดวงไฟประหลาดมันลอยไปลอยมาลอยมาแล้วลอยไปตรงเนี้ย
คือเป็นคืนเกิดเหตุเลยนะคือทางเจ้าของไก่ทั้งสามีภรรยาเนี่ยใช่
ก็ได้ยินเสียงไก่มันร้องแล้วทีนี้เราดูผ่านกล้องวงจรปิดดีกว่า
ค่ะ ดูไปดูมาแสงอะไรเนี่ยเพราะว่าไม่กล้าไปดูที่เล้าไก่จริงๆ
กลัวกลัวว่ามันเป็นผี ใช่นี่มันเกิดขึ้นสักประมาณตีสองของค่ำคืน
คุณมงคลคุณมงคลบอกว่าเชื่อว่าไฟดวงนี้เป็นผีกระสือมาหาลูกไก่กิน
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้ลูกไก่ชนที่ฟักเลี้ยงไว้หายไป
โดยไม่ทราบสาเหตุค่ะตัดสินใจไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งเพื่อจับหัวขโมย
ที่คิดว่าน่าจะแอบย่องเข้าไปลักลูกไก่พอจับภาพได้กลายเป็นไฟประหลาดค่ะ
นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาลูกไก่ในฟาร์มก็ไม่เคยหายอีกเลยนะคะ
แต่ดวงไฟประหลาดนี้ก็โผล่ออกมาให้เห็นอีกเรื่อย
คาดว่าน่าจะตกใจพอเห็นกล้องวงจรปิดจับภาพได้
คือเขาบอกว่าในวันที่ดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว
เขาก็กลัวนะกลัวจะเป็นผีกระสือจริงไม่กล้าออกไปเลย

แต่สักพักเห็นไฟมันลอยไปตรงนี่เลยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ชน
เขาบอกไม่ได้แล้วยอมที่จะไปต่อสู้กับผี
เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียพ่อพันธุ์แม่พันธุไก่ชนไป
เขาเลยวิ่งออกไปพอวิ่งออกไปเท่านั้นแหละเนี่ย
ดวงไฟก็ลอยหายไปเลยแล้วมันช่วงฟ้าสางพอดี
ไก่ขันพอดีเ ออเป็นจังหวะพอดีนะครับ ค่ะ
เขาบอกเกือบจะเสียพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปแล้วนะฮะ
ก็เป็นเรื่องแปลกนะนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกับคุณมงคลอีกครั้งนะคะ
คุณมงคลบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนไม่หลับเลยอะ
ไม่มีผีกระสือหรือว่าดวงไฟประหลาดมาให้เห็นนานหลายคืนแล้ว
นอนหลับสบายแล้วเขาบอก นอนหลับสบายแล้วค่ะ
ว่าแสงที่เห็นประหลาดเนี่ยคงจะมาให้โชคให้ลาบ
เอาคุณบ้านเลขที่คุณเท่าไหร่
บ้านเลขที่เท่าไหร่ฮะ นะคุณสามารถสมรสอายุห้าสิบปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งที่องครักษ์เล่าบอกว่า
กับตาเลยนะตกใจทั้งผีกระสือแล้วก็คน
ต่างหนีไปคนละทิศคนละทางแล้วก็มาเห็นอีกทีเป็นดวงไฟ
สองดวงสีเขียวสีแดงลอยอยู่บริเวณต้นไม้
แต่เห็นใบหน้าไม่ชัดดูแล้วคล้ายกับคนแก่
ส่วนตัวเชื่อว่ามันมีจริงนะคะ
อีกคนหนึ่งที่เราไปพูดคุยด้วยก็คือคุณเกษรบำรุงรัฐอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าสมัยเด็กเนี่ยเคยมีชาวบ้านที่ตากผ้าถุงไว้ตอนกลางคืน
แล้วก็มีรอยเปื้อนคล้ายกับปากคนแล้วนำไปต้ม น้ำในต่อในตอนเช้า
แล้วมีคนแก่เดินมาหาคาดว่าน่าจะเป็นผีกระสือคือความเชื่อไง

ถุงเอาไปต้มแล้วใครเดินมาเนี่ยเขาคิดว่าคนนั้นแหละจะเป็นผีกระสือนะคะ

ใช่ส่วนที่บริเวณหลังบ้านค่ะเป็นดงกล้วยมีบ้านใกล้กันพบเห็นเป็นประจำดวงไฟลอยมา
แล้วก็มีการไล่จับกันด้วยแต่ตอนนั้นก็ไล่จับไม่ทันนะคะ

แต่ว่าทางวิทยาศาสตร์ตอนนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีสื่อนะฮะแล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่เองชาวบ้านนอกพื้นที่มีกู้ภัยเนี่ยเขาไปพิสูจน์ตอนกลางคืนแล้วนะ

เมื่อคืนนี้ไม่เจอไฟประหลาดนะฮะแต่ต้องรอการพิสูจน์ต่อไปนะครับ
ของเล้าไก่ก็เลยนอนหลับฝันดี